สว่างแล้วเล่าได้
ค่ะ กุฏิหลอนพระสายมูเจอกระโหลกหุ่นมนต์ดำ
คุณผู้ชมครับชาวบ้านเขาไปงัดกุฏิร้าง
หายตัวไปเป็นปริศนานะครับไม่รู้หายไปไหน
นะครับเนี่ยฮะโอ้โหไปงัดไปงัดเปิดมาเจออะไรบ้างอะ

เจอเศษกระดูกมนุษย์ครับคุณผู้ชมนี่

นี่ไงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับ
ชาวบ้านเอาเครื่องตัดเหล็กไปตัดไอ้กุญแจนะที่ล็อกประตูกุฏิของพระอาจารย์อนุชิต
อิทธิยาโนนะครับอดีตเจ้าสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว
ที่กะบินบุรีปลาจีนบุรีครับคุณผู้ชมนะครับ
หลังจากท่านหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา
แต่ปรากฏว่าพอเปิดประตูไปปั๊บไปเจอหัวกระโหลกเจอเศษกระดูกมนุษย
คุณผู้ชมเนี่ยซ้ายมือดอมเห็นกระโหลกไหม

ไม่ใช่อะไรหล่อขึ้นมาไม่ใช่นะ

งตำรวจแจ้งตำรวจสภกบินบุรีนะครับมาตรวจสอบหน่อยซิมันแปลกเนี่ยแต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับแปลกกว่าจู่
จู่มีงูครับคุณผู้ชมเนี่ยงูงูอะไรอะงูอะไรบอกไม่ได้ไม่รู้งูอะไร
แต่ชาวบ้านบอกว่านี่แหละงูเจ้าที่นักข่าว
เลื้อยมาขวางหน้านะครับคล้าย คล้ายว่าไอ้งูตัวเนี้ยมันไม่อยากจะให้เข้าค้นกุฏิครับ
นี่เขาคิดกันอย่างนี้นะแต่ว่าเข้าคน
งูมันตะโกนห้ามเหรอเรือ ไม่ไม่คือเขาคิดกันดอม
เนี่ยงูมาขวางหน้าไงนะครับอย่าเข้าไปเลย
จากการตรวจค้นกุฏินะรอบเจอของขลังและถังดินป่าช้า
โอ้เนี่ยครับแล้วมีรูปถ่ายผู้หญิงนะอยู่ใต้กุฏิด้วย
นี่นี่ถังถังดินป่าช้าแล้วมีรูปผู้หญิงครับ
มีรูปผู้หญิงอยู่ใต้ถุนกุฏินี่นี่นะฮะนี่เขาเราเราเบลอหน้าไว้นะนะครับ
ส่วนกระโหลกที่พบเนี่ยคาดว่าเป็นของมนุษย์
จึงส่งให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่าเป็นของใครเอามาจากไหน
แล้วสั่งการให้ชุดสืบครับติดตามหาตัวพระอาจารย์อนุชิต

ทีมข่าวนะครับไปคุยกับพระรังสรรค์แสงเนธคนนี้เป็นพระลูกวัดนะครับ
ท่านก็เล่าบอกว่าเจ้าของกุฏิก็พระอนุชิตนั่นแหละนะ
เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ที่เคยอยู่กุฏินี้แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อีกกุฏินึง
นานแล้วล่ะแล้วก็หายตัวไปไม่มีใครรู้ว่าท่านไปอยู่ที่ไหนนะครับ
เนี่ยตั้งแต่ออกพรรษาแล้วก่อนออกพรรษาเนี่ยนะครับ
ไม่มีใครรู้ว่าท่านไปไหนนะครับ
พระรังสรรค์เนี่ยเจอกระโหลกเป็นคนแรกเพราะท่านเข้ามาทำความสะอาด
เมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนเพราะว่าจะจัดงานกระถิ่นนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม

แล้วตอนนั้นแจ้งตำรวจไหมครับตอนเจอยี่สิบสามยังไม่ได้แจ้งนะ
ก็ปิดประตูเอาไว้แล้วจัดงานกระถิ่นก่อนก็เลยมาแจ้งความนี่แหละ
สำหรับพระอนุชิตเนี่ยนะตอนที่อยู่เนี่ย
คือก็จะมีคนมาให้ทำพิธีสะดอกเคาะมาดูดวงอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนเรื่องจะเป็นพระสายมนต์ดำอะไรหรือเปล่านี่

เคยเห็นเขามาต่อชะตาต่อดวงต่อชะตา
แล้วก็ดูดวงแล้วก็รดน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยเห็นอยู่
สะเดาะเคราะห์อะไรเงี้ยเคยเห็นอย่างนั้น ปกติหลวงพี่มีความสนิทกับพระอาจารย์ไหมคะ ก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่เพราะก็ไม่ค่อยคุยกัน
กว่าเกือบตีสี่ แล้วท่านบอกไหมคะว่าจะกลับหรือไม่กลับ จะฝากของไว้หรืออะไรยังไง ไม่ไม่ไม่ ไม่เห็นแต่พอพอพระนี่ไม่ค่อยเล่น
ว่าแกลงไลน์ว่าแกจะไม่กลับมาเหยียบแล้วแกจะไม่กลับ

รูปผู้หญิงรูปผู้หญิงที่อยู่ใต้กุฏิทีมข่าวก็ไปถามชาวบ้านรู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักไหมรู้จัก
ครับ รู้จักผู้หญิงคนนี้ทำงานแบบเหมือนดูแลบัญชีของสำนักสงฆ์ อ้าวเหรอ
แต่พอพระอนุชิตมาเป็นเจ้าวาดชาวบ้านก็ไม่ค่อยเห็นมาที่วัดแล้ว
ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่ายังทำหน้าที่ดูแลบัญชีอยู่หรือเปล่า
ล่าสุด ล่าสุดทีมข่าวไปเจอเฟซบุ๊คของพระอนุชิต
ท่านโพสต์ข้อความบอกว่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจหลวงพี่สบายดีไม่เครียดอะไรสักนิด
ความจริงก็คือความจริงเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยเปิดออกเองเมื่อถึงเวลา
มันคือวิบากรรมของเราเองอะมีเฟซบุ๊คแล้วเพิ่งโพสต์ใช่ไหม
ทีมข่าวก็ติดต่อไปเนี่ยติดต่อนะครับก็คุยกับพระอนุชิตผ่านทางโทรศัพท์นะครับ
ก็ถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะท่านบอกว่าเนี่ยท่านไปพบพระผู้ใหญ่มาแล้ว
ไปพบสำนักพุทธมาแล้วด้วยส่วนไอ้กระโหลกที่ที่เจอกันยืนยันนะ
ยืนยันว่าเป็นของโยมที่เอามาฝากไว้รอชาปนกิจแล้วเรื่องมนต์ดำอะท่าน
โอ้ยไม่มีนักข่าวไม่มีมนต์ดำอะไรก็แค่อาบน้ำมนต์ให้คนทั่วไป
ของขลังต่างก็เป็นของที่เขามาฝากไว้อะดอม
แล้วเรื่องรูปผู้หญิงอะท่านรูปผู้หญิงเนี่ยมันยังไงฮะท่านฮะ
แล้วตรงนั้น แต่ ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆข่าวมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ คือโยมคนเนี้ย เริ่มเดิมทีเลยไม่ได้มาเข้ามายุ่งกับวัดแต่มันก็ชาวบ้านเองนั่นแหละที่เป็นคนบอกให้เขาเนี่ยทำเอกสารทำอะไรเกี่ยวกับวัด ค่ะ ค่ะนั่นแหละครับคุณผู้ชม ท่านก็ อืม
ท่านก็ชี้แจงแบบนั้นก็ไม่แน่ใจว่ากระจ่างไหม

ความจริงก็คือความจริง